เอาล่ะไปดูต่อกันที่สาวสวยเสียงทรงพลังคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับแก้มวิชญานีหลังจากที่ไปขึ้นเวทีออสการ์มา
กลับมาเมืองไทยคุณค่ะงานชุกกว่าเดิมอีกนะคะ
เจ้าหญิงเจ้าหญิงหวานใสอะไรอย่างนี้นะคะ
แก้มบอกว่าตอนนี้อุ๊ยแฮปปี้ดีค่ะ
ตอนนี้เห็นว่างานเยอะนะแต่คิวงานว่างเนี่ยก็ยังพอมีได้อีกเยอะเลย
ส่วนที่เห็นว่าทำแต่งานแล้วเรื่องความรักเรื่องฟงเรื่องแฟนไม่เคยมีข่าวกับเขาเลยนะคะ
แก้มบอกว่ามันก็ยังไม่มีจริงอะพี่
แล้วปีนี้เนี่ยขึ้นเลขสามแล้วนะคะก็ยังไม่มีสามสิบแล้วล่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าตัวเองเรื่องเยอะไปหรือเปล่า
แต่ว่าคุณแม่เขาก็บอกว่าไม่ได้เร่งรีบอะไรนะคะ

เอาที่แก้มสะดวกใจแล้วก็สบายใจเลยจ้า
ถ้าถึงเวลาแก้มว่าตอนนี้มันไม่มีจริงๆไม่ไม่รู้ยังไงค่ะ มีช่วยหา
เพราะเราหล่อนะเพราะเรานิสัยดี

สงสารสงสารคนที่จะเข้ามานะคะ
จะบอกว่าไม่พร้อมก็ไม่ถูกเพราะว่าเราก็สามสิบแล้วปีนี้สามสิบจะสามสิบเอ็ดแล้ว
แต่ว่าถ้ายังไม่ใช่จังหวะของเราตอนนี้อาจจะคือเราอาจจะเป็นคนที่ต้องทำงาน
ด้วยความที่เราดูเราดูแบบไม่ได้แบบสนใจเรื่องอะไรอย่างนี้มั้งคะ
เขาก็เลยไม่ค่อยมีคนกล้าเข้ามาแบบจริงจัง
ครอบครัวเองเขาก็เป็นห่วงว่าจะมีคนมาดูแลเราไหม
แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราก็มีครอบครัวแล้วก็เพื่อนรอบข้างที่ดูแลเราอยู่แล้วด้วย
นี่ไงถึงไม่มีตัวจริงของหัวใจแต่ว่าทั้งครอบครัวแล้วก็แฟนคลับของแก้มเขาก็ดูแลกันอยู่นะจ๊ะ
พลอยดูข่าวอะไรแบบนี้คิดอะไรได้ไหม?

ฉันคิดว่าดิฉันควรจะไปเรียนร้องเพลง
ดูซินักร้องแต่ละคนเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็โด่งดังเฮงปังทุกคนเลย

อยากจะวอร์มเสียงโชว์ก็เกรงใจคุณผู้ชม

เอาจริงเห็นแก้มแบบนี้แล้วก็รู้เลยนะว่าความสุขของคนเราไม่เหมือนกัน
บางคนรักที่จะโสดแบบนี้แล้วก็ใช้ชีวิตไปนะคะ